เลยนางแบบคนนี้นะคะสาวปูปรายานั่นเองค่ะ
ตั้งแต่เซ็นสัญญากับ Society Management นะ

ดูจะพุ่งพุ่งทะยานขึ้นไปนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณได้กระทบไหล่กับนักร้องชื่อดังด้วย
นี่เปิดตัวด้วยลุคสุดแกลนขนาดนี้นะคะคุณ
บอกเลยว่าไปได้สวยทีเดียวนะคะสำหรับบทบาทนางแบบระดับโลกของปูปายาค่ะ
ล่าสุดต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะว่านอกจากสาวปูนะจะได้เป็นแขกคนพิเศษของโค้ชประเทศไทย แบรนด์ดังนั่นเองนะคะ ร่วมชมแฟชั่นโชว์สุดชิคเลยโค้ชสปริง สองพันสิบแปด ค่ะ
แต่ในงานนี้นะคะแล้วก็ในงานนี้เป็นงานของ
ยังได้รับเชิญนะให้ไปร่วมปาร์ตี้ด้วย

เฉพาะเหล่าเซลวิตี้ตัวแทนโค้ชเพียงไม่กี่ประเทศค่ะ
ให้เข้าร่วมในปาร์ตี้ในครั้งนี้คุณ
โดยสาวปูปายาค่ะคุณเดี๋ยวมาดูลุคเธอแต่งตัวกันหน่อยนะคะ
มาในโทลุคค่ะสาวหวานแต่แอบเซ็กซี่นิดนะคะ
กับเดชชีฟองสีแดงเข้มพิมพ์ลายตาราง
เพียงแค่นั้นนะคะก็ยังได้กระทบไหล่กับสาวฮอต
เก็ตสีแดงปากประดับรูปดาว
แล้วก็กางเกงยีนเอวสูงสีดำค่ะ
แบบใกล้ชิดสุดเลยนะในการเจอครั้งนี้
ทำเอาสาวปูเป็นปลื้มจริงค่ะ
แหมไปได้ไกลจริงนะคะรุ่งจริง
เมื่อเซ็นสัญญากับค่ายอินเตอร์นั่นเองนะคะ